น้องฝนออกงานครั้งแรกนะคะ

ยืนยันนะคะว่าเกิดขึ้นนะคะเป็นเพราะว่าถนนลื่นนั่นเองค่ะ

ใช่ตอนนี้ก็เป็นแฟนแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องโดนเพจบันเทิงลงข่าวมั่วนะคะ

เจ้าตัวก็เตรียมฟ้องเอาผิดเป็นกรณีตัวอย่างเลยนะคะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะทั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็สถานะแฟนแล้วก็จะฟ้องด้วยเนี่ย

คนขับทั้งหนูเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือขับตรงมาอย่างเดียวเลยแล้วทีนี้ตรงนั้นเป็นทางก่อสร้าง
แล้วก็ลื่นลื่นแบบหนึ่งวิค่ะ
คือเข้าไปปุ๊บมันหยุดทันทีเลยมันก็เลยดูแรง
เป็นค่ะขาหักค่ะแล้วก็ กระดูกแขนก็ล้าวค่ะ
ต้องผ่าแล้วก็ใส่เหล็กที่ขา
คนขับรถเนี่ยคือพี่กี้คนนั่งคือหนู
ทีนี้พอมีข่าวออกไปเนี่ยมีเพจหนึ่งก่อน
โพสต์รูปผิดเพราะว่านามสกุลเดียวกันเนอะ

เขาก็โพสต์รูปพี่ชายก็คือเฮียโต้งลงไป
แล้วก็มีเพจไปมาว่าพี่กี้เนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว
ส่วนหนูมีคุณแม่กับผู้จัดการดูแลอยู่
ใช่ก็คือกลายเป็นว่าเดือดร้อนสามสี่คน
ไปเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของฝนกับพี่กี้นี่คือ

แล้วก็ไม่ได้มีภรรยาอยู่แล้วเพราะยังไม่เคยยังไม่เคยแต่งงานเลย ค่ะ
สรุปแล้วนะคะก็คือไม่มีภรรยาแน่นอนนะคะ
ตอนแรกเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าคุณกี้มีพี่ชายชื่อโต้ง

ค่ะ ก็ดูรูปหวานทุกรูปนี่ทำไมไม่ยอมรับตั้งแต่แรกเป็นแฟนกัน
คือตอนแรกอาจจะตกใจก็ได้
อุบัติเหตุเกิดขึ้นรถพังยับขนาดนั้นนะคะ
โชคดีมากที่น้องรอดมาถามแล้วน้องบอกว่า
คือไม่ได้ห้อยพระอะไรเป็นพิเศษนะคะ
แต่ว่าก็เนี่ยค่ะก็รอให้คุณกี้หาย
ต่างประเทศเรียกคืนรถรุ่นนี้เยอะเลยเนอะ
แต่ว่าขนาดว่ายับขนาดนี้นะคนยังปลอดภัย
ถือว่าสมราคารถจริงนะคะ